ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเกิดขึ้นที่ริมทางที่จังหวัดฉะเชิงเซา

ก็มีหนุ่มธนาคารคนหนึ่งเขาจอดรถเอาไว้ข้างทางใช่ไหมคะก็ลงไปทำธุระ

เพราะว่ามีมือดีมาเอากาวอุดรูกุญแจรถเท่านั้นไม่พอ
เอาน้ำมันเบรกราดเต็มรถไปหมดเลย
เขาก็งงว่าทำทำไมไม่ได้ไปมีปัญหากับใครเลยแล้วเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทรา
ก็เข้าตรวจสอบรถบริเวณริมถนนมหาจักรพรรดิขาเข้าเมือง
ใกล้กับสามแยกถนนศรีโสธรตัดใหม่ในตำบลหน้าเมืองค่ะ
เพราะว่านายสุชีพน้อยจินดาวัย สี่สิบแปด ปี พนักงานธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ย
หมายเลขทะเบียนชกชพศหนึ่งหกสามสองกรุงเทพมหานคร
จอดเอาไว้เนี่ยได้รับความเสียหายโดยกระจกมองข้างฝั่งซ้ายแตก
รูกุญแจไขไม่ได้และมีรอยถูกน้ำมันราดไปทั่วทั้งคันค่ะ
พอไปตรวจสอบเบื้องต้นนะคะก็พบหลอดกาวร้อนทิ้งอยู่ในเข่งพลาสติก
ฟุตบาทแถวรถที่จอดอยู่
ว่าน่าจะเป็นของคนร้ายที่เอากาวร้อนเนี่ย
อดเข้าไปในรูกุญแจทำให้ไม่สามารถไขกุญแจเปิดประตูรถได้
รวมถึงรอยคราบน้ำมันเบรกก็ถูกราดไปรอบตัวรถทั้งคันจนเสียหายด้วยค่ะ
นายสุชีพเล่าให้ฟังบอกว่างงมาก
งงจริงเพราะไม่รู้ว่าใครมาทำให้รถเสียหายแบบนี้
ส่วนตัวก็ไม่เคยมีเรื่องไปบาดหมางกับใคร
และคิดว่าจุดที่จอดก็ไม่น่าจะเกะกะขวางทาง
หรือว่าอยู่ในจุดที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย

คนที่ลงมือก่อเหตุน่าจะมีความประสงค์
ที่จะทำให้ทรัพย์สินเสียหายเพียงแค่อย่างเดียวนะคะ
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าต้องสอบสวนหาผู้ลงมือก่อเหตุ
ครั้งนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปให้ได้ค่ะ